เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่มีเพจดังโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลแล้วคนก็ไปวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
อยากจะให้ตรวจสอบให้หน่อยว่าผู้ชายห้าคนที่อยู่ในคลิปนี้คือใคร
ตามคลิปภาพนะคะเดี๋ยวเราทำเป็นลูกศรแล้วก็วงกลมเป็นสีสีที่สีจะแตกต่างกันนะ
สีแดงคือผู้ต้องหานะคะสีเขียวคือตำรวจนะคะส่วนสีเหลืองคือเพื่อน
แล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะคะเป็นอาสาตำรวจค่ะสีลูกศรจะแตกต่างกันนะคะ
แต่ตอนที่เขาโพสต์ในโซเชียลมันไม่ได้แยกนะว่าใครเป็นใครอะไรยังไงนะ
เขาก็เลยโพสต์เพราะว่าสงสัยว่ากลุ่มนี้มันคือใคร
คนที่เขาอยู่ที่นั่นนั่นแหละเขามาเห็นกล้องวงจรปิดเขาก็แบบตกใจไงว่า
ที่อยู่ของเขามันมีแก๊งอะไรแบบนี้มากันขนาดนี้เลยเหรอถือปงถือปืนมา ถือปืนมาด้วย
แล้วคนที่ไปแสดงความคิดเห็นตามคลิปนี้นะเขาก็บอกว่าโอ้โหดูแล้วไม่น่าจะใช่ตำรวจนะ
เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้แต่งตัวเหมือนตำรวจตัดผมก็ไม่ได้ตัดทรงแบบราชการตำรวจ
เนี่ยค่ะ ลูกศรเราทำแยกไว้ให้เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงให้อีกทีนึง
เพราะเราไปตรวจสอบมาให้แล้วค่ะเราก็เลยทำลูกศรต่างสี
จะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะคะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายอีกสี่ห้าคนวิ่งตามขึ้นไปครับเขาบอกเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยรีบไปห้องตัวเองเพราะว่าลูกนอนหลับอยู่ในห้องกลัวว่าจะมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้น
แต่พอตอนเช้าเห็นคลิปนี้เห็นแล้วตกใจมาก
ส่วนตัวเขาเชื่อว่าคนที่อยู่ในคลิปเป็นเด็กแว้นหรือเปล่า
เขาบอกเขากลัวมากถึงขั้นที่ว่ากลัวจนไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าออกจากห้องเลยนะคะ
พอดีเห็นวัยรุ่นก็เดินขึ้นไปใช่ไหมครับ
ถือปืนแบบนี้ครับ
ไม่คิดนะครับเพราะว่าทรง ไม่น่าใช่ตำรวจครับ

พี่ใช่ไหม แล้ว ห้องนั้น อืม ถ้าเป็นตำรวจจริงๆก็ทำอย่างนี้พี่คิดว่าไง

เรื่องนี้มีคำตอบนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะช่วงสิบเอ็ดโมงเช้านะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกฐานุพงศ์แสงซื่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการบอกว่า
คลิปนี้ค่ะก็คือย้อนกลับไปคืนวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
มีชุดปราบปรามยาเสพติดสพเมืองสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งจากสายว่ามีผู้ชายต้องสงสัยเข้าไปมั่วสุมยาเสพติด
ที่ป้ายรถประจำทางใกล้กับพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียน
ซึ่งเป็นพื้นที่สพเมืองสมุทรปราการ
ก็เลยจะนำกำลังไปตรวจสอบ
แล้วเจ้าหน้าที่ไปเจอตัวผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นพอดี
ตามที่สายแจ้งไปและวัยรุ่นชายคนนี้ก็ท่าทางมีพิรุธพยายามจะหลบหนี

ชื่อว่านายเกียรติชัยบุญประสาทอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตรวจค้นตามตัวมียาเสพติดอยู่ในกระเป๋ากางเกงแปดเม็ด
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวไปสอบแล้วก็ขยายผล
นายเกียรติชัยคนนี้ให้การว่าเอายาบ้ามาจากผู้ชายคนนึง
ทับหนึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยไป
ไปตามคำให้การของนายเกียรติชัยที่เป็นการขยายผลนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปแล้วเอาตัวนายเกียรติชัยไปด้วย
จำห้องไม่ได้ ว่าไปเอายาบ้ามาจาก คนในห้องไหน
ก็เป็นไปตามที่นายเกียรติชัยให้การซัดทอด
เจ้าหน้าที่ก็เลยปฏิบัติหน้าที่ตามนั้นแต่เข้าไปกลางคืน
มันก็เลยเป็นภาพเดินไปเดิน มาไล่ เคาะไป เคาะมา แล้ว ก็ไปเคาะ ตามห้อง

แต่เรื่องปืนเรื่องปืนตำรวจเขาชี้แจงแบบนี้
ช่วงสายวันนี้ค่ะก็มีคนไปขอดูกล้องวงจรปิด

ช่วงสายเมื่อวานนี้ก็เลยไปเห็นภาพนี้ตามคลิปเนี่ยค่ะ
คนก็เลยกลัวไงเพราะว่าภาพมันดูแบบโอ้โหผู้ชาย
ชายชะกันถือปืนเหมือนปืนสงคราม
เข้าไปแล้วมีเนี่ยวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกไปเคาะตามห้องต่าง
ตอนกลางคืนเขาอาจจะได้ยินเสียงแต่เขาไม่กล้าออกมาดู
เช้าเขาก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดของอพาร์ทเมนต์
คลิปนี้ก็เลยหลุดออกมาก็เลยโพสต์กันในโลกโซเชียล

เป็นตำรวจสพเมืองสมุทรปราการแต่เป็นปืนของผู้ต้องหานะคะ
เขายืนยันแบบนี้ครับซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ย
มีตำรวจสพเมืองสมุทรปราการสองนายมีอาสาสมัครสามคน
มีเพื่อนผู้ต้องหาคนนึงและมีตัวผู้ต้องหาก็คือ

ระหว่างนั้นเนี่ยไอ้ตัวสายลับที่แอบอ้างเนี่ยว่า
ว่าสามารถเชื่อมต่อไปยังผู้ค้าได้เนี่ย
มันเป็นปืนปลอมนะครับมันปืนบีบีกันที่แรกเนี่ยผมเองเนี่ย
ว่าเฮ้ยทำไมไปจับ ไปจับเขาเนี่ย ไม่
เพราะได้กำหนดแล้วว่า
จะเข้าไปจับไปชาร์จลักษณะแบบนี้แล้วแล้วแล้วแล้วเป็นเคสเคสที่จะต้อง
ขึ้นไปแบบนี้อยากให้ใส่สวมเสื้อเกราะแล้วก็อาวุธปืนแล้วก็แต่งตัวให้มัน
รัดกุมนะครับให้มันมากกว่านี้ปรากฏว่าทาง ทางน้องเนี่ยเขาก็ชี้แจงมาแล้วว่า
เคสเนี่ยมันเป็นเคสไม่ได้ยากอะไรแล้วก็กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
เขารู้แล้วเขาประเมินสถานการณ์ไปแล้วไอ้คนสายลับเนี่ยมันเลยพก
ไออาวุธปืนบีบีกันกระบอกเนี่ยกระบอกใหญ่ๆเมื่อกี้ที่ที่นำแสดงให้ดูนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขา เขาเห็นว่ามันไปเคาะห้องห้องห้องห้องนู้นห้องนี้
ผิดปกติแล้วทาง ทางชุดยาเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจขึ้นไปรวบตัวมาเลยไม่เอาแล้วไม่ต่องานแน่รู้ว่าโดนหลอกแน่แล้วก็ล็อกตัวลงมาอย่างที่ปรากฏในคลิป อืมแต่คนที่อยู่ที่
พาร์ทเมนต์เนี้ยอยู่ในท้องที่สภ.สำรงเหนือ เขาก็ถามไปทางสภ.ค่ะ สำรงเหนือบอกว่า
ไม่ใช่ตำรวจของเขาไง เพราะว่าเป็นการขยายผลจากตำรวจสภสมุทรปรา
มันก็เลยกลายว่าเอ๊ะยังไงจนสพเมืองสมุทรปราการต้องออกมาแถลงว่าอ๋อเป็นตำรวจของเขาเอง แล้วก็ตอนแถลงเนี่ยคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เขาไปฟังด้วยนะ นาย ครับ

มันเป็น การช่วยการทำงาน